มาดูเรื่องที่ประชาชนร้องเรียนกันนะครับ

เพราะว่าคนที่ไปที่คาเฟ่แมวแห่งหนึ่ง

โอ้โหเข้าไปนะเจอแมวผอมโซบางตัวก็ป่วยนะครับ
ทำไมเจ้าของถึงเอามาจัดแสดงหรือเอามาหากินแบบนี้
ใครจะอุ้มต้องเสียตังค์ยี่สิบบาท
แต่สงสารแมวแท้เลย
ดูสิ ขี้ตรงขี้ตาเกลอะกรังไปหมดนะคะ
และสภาพในคาเฟ่แมวก็กลิ่นอับเหม็นเลยนะฮะ

เข้าตรวจสอบร้านกาแฟคาเฟ่แมวแห่งนี้

หลังได้รับแจ้งว่ามีการทารุณกรรมสัตว
ด้วยการนำแมวที่ป่วยมาให้บริการ
จากการตรวจสอบเพราะว่าเป็นห้องแถวชั้นล่าง

ก็ต้องเสียเงินแล้วครับเสียเงินเพิ่มคนละยี่สิบบาท
ทางร้านก็จะนำแมวลงมาให้อุ้ม

เข้าไปจิบกาแฟเข้าไปจะอุ้มแมว
ก็บอกว่าไหนล่ะแมวอยากเห็นอยากอุ้ม

คนดูแลร้านเอาแมวลงมาให้ดูพบว่ามันเนี่ย

บางตัวขี้ตาเกลอะกรังเลย
แล้วก็ในสถานที่แห่งนี้ก็มีกลิ่นอับ

นายทรงศักดิ์ศรีอำพรสารวัตรกรมประสุทธิ์เปิดเผย
ว่าจากการตรวจสอบพบว่าแมวมันป่วยจริง
และยังไม่สามารถแก้ไขได้
ถือว่าแต่ยังสามารถแก้ไขได้
จึงถือว่ายังไม่เข้าข่ายทารุณกรรมสัตว์
เพราะสัตว์ที่นำลงไปให้นักท่องเที่ยวอุ้มเล่นคือไม่ใช่สัตว์ป่วย
ตัวที่ป่วยเขาเก็บไว้ส่วนตัวที่ไม่ป่วย
ก็เอาลงไปให้นักท่องเที่ยวคนที่เป็นลูกค้าอุ้มเล่น
ด้านของนายพีมเดชประสิทธิวรเวทอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เป็นผู้ดูแลร้านดูแลคาเฟ่แห่งนี้
เปิดเผยว่าเปิดร้านมาได้สองปี
คือตัวเขาเองก็บอกว่าดูแลแมวเป็นอย่างดีครับ
ก่อนหน้านี้เคยเพาะขยายพันธุ์แมวเมนคูณ

บางตัวออกมาแล้วพิการก็ไม่รู้จะทำยังไง

หลังจากนั้นก็ไม่เคยเพาะขยายพันธุ์อีก
แล้วก็เลี้ยงดูเจ้าพวกนี้มาโดยตลอดนะครับ
ส่วนเรื่องที่บอกว่าแมวผอมเกินไป
เขาบอกว่าเขาเคยเลี้ยงแมวให้อ้วน
แต่แมวพอเลี้ยงให้อ้วนแล้วมันตาย

แต่ก็มีการดูแลมีการให้อาหารตามปกติ
แมวตัวไหนที่สามารถนำมาให้นักท่องเที่ยวจับอุ้มเล่นได้
ก็จะนำไปให้บริการแก่นักท่องเที่ยว
ส่วนตัวไหนให้อุ้มเล่นไม่ได้หรือว่าเขาป่วย
ก็จะแยกไว้นะครับ
รู้ครับความเห็นส่วนตัวเนาะผมอันนี้ผมผมไม่เข้าใจเขาว่าการตีความว่าแมวผอมอะ ถ้าเกิดว่าถ้าผอมเห็นกระดูกหรือว่าผอมแบบมีอาการขาดน้ำผมก็จะยอมรับว่ามันเป็นความผิดผมแต่ ทุกตัวเขาก็มีความสุขของเขา
คือเท่าที่ดูเราเราเห็นว่ามันไม่ได้ผอม คือผมไม่เลี้ยงแมวอ้วนแน่นอน
เพราะตอนเด็กๆผมเคยทำแมวอ้วนแล้วตาย พอถึงจุดจุดหนึ่งถ้าเขาอายุเจ็ดแปดขวบเขาก็เดินไม่ได้แล้ว เป็นเบาหวานเป็นโรคอะไรอีกเนี่ยครับมันตามมาเยอะกว่านั้น นี่แหละครับหลังจากเจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้ว
เจ้าหน้าที่ได้ให้คำแนะนำแก่ผู้ดูแล
ว่าจะต้องดูแลแมวของท่านอย่างไรบ้าง
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะเข้ามาตรวจซ้ำอีก
หากมาตรวจซ้ำแล้วยังพบว่าไม่มีการปรับปรุงนะ
ทั้งเรื่องของสถานที่ที่มันมีกลิ่นอับ
หรือว่าไม่ถูกสุขอนามัยแก่แมวเนี่ย
รวมถึงแก่ลูกค้าด้วยนะอันนี้สำคัญมาก

แล้วจะติดเชื้อติดโรคอะไรไปหรือเปล่านะครับ

จะเข้าข่ายพรบธารุณกรรมสัตว์ด้วย
จะต้องถูกดำเนินคดีต่อไปนะครับ